เรื่องนี้ต้องคุยกับอาจารย์สุภาพซะหน่อย

เพราะว่าเจาะลึกเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มาบ่อยครั้งในขีดเส้นใต้เมืองไทย

คือตอนนี้ผมว่าระหว่างแก๊งคอนเซนเตอร์กับตำรวจเนี่ย

เพราะตำรวจเนี่ยเดินหน้าปราบปรามอย่างจริงจัง
เราได้เห็นภาพเห็นข่าวโน่นตามไปถึงกัมพูชา
ในขณะเดียวกันแก๊งคอนเซนเตอร์ มันก็รู้ว่าช่วงนี้เริ่มจะทำมาหากินลำบากแล้ว
ฉะนั้นมันปูพรมโทเลยครับตอนนี้ เจอกันไปเยอะเลยไอ้มุกเรื่องมีของไปรษณีย์ผิดกฎหมายเนี่ย
คุณน้ำแข็งอย่าน้อยใจว่าเอ๊ะเราอยู่หน้าจอแท้เนี่ย ทำไมไม่รู้จัก
สรยุทธ์สุทัศนจินดาก็เจอ ในห้องคอนโทรลเนี่ยเขาก็เจอกันตั้งหลายคน
ตอนนี้เจอกันทั่วไปหมดครับ เพราะมันกำลังเวียงแหโท
เพราะไม่รู้ว่าจะถูกปราบปรามได้เมื่อไหร่ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องระวังตัวกันให้มากที่สุด
โทรทีมากผมก็เจอใครต้องเจอเจอเพื่อนเพื่อนหลายคนเจอเจอกันเยอะ
ใครที่รู้เท่าทันก็รอดตัวไปใครรู้ไม่เท่าทันก็ตกเป็นเหยื่อ
ฉะนั้นวันนี้เราจะตรวจสอบหน่อยว่า
ฝ่ายตำรวจที่เดินหน้าปฏิบัติการอย่างจริงจัง ตามไปถึงโน่น กัมพูชา
แล้วส่วนหนึ่งก็อยู่ในเมืองไทยนี่แหละแก๊งพวกนี้ เขาจะทำยังไงกันต่อ
เอาอยู่ไหม วันก่อนผมสัมภาษณ์พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผบตรที่ได้รับมอบหมายให้ไปเดินหน้าลุยเรื่องนี้
วันนี้ก็จะคุยสายกับพลตำรวจโท สุรเชษฐ์หักพานอีกทีหนึ่ง เรื่องนี้แหละว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ ครับมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมไหมครับ ครับ
ไทยนะครับที่ไปอยู่กัมพูชาแล้วหลอกลวงไทยในประเทศไทย
ที่เรียกว่าคอนเซนเตอร์นะครับนะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการค้ามนุษย์นะครับ
ที่คนไทยเนี่ยถูกหลอกไปจริงนะฮะและบังคับในหลายรูปแบบนะครับ
เอ่อผมกลับเรียนความคืบหน้าว่าล่าสุดนะครับนะ
ที่เราช่วยคนไทยเนี่ยเอ่อที่ถูกเอ่อบังคับไปเอ่อ
ทำคอนเซนเตอร์แต่ก็ไม่ยอมทำเมื่อไม่ยอมทำเนี่ย
คนจีนที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยก็บังคับให้เอ่อ
เอาญาติเอาเงินมาเรียกค่าไถ่นะเมื่อญาติไม่มีเงินเรียกค่าไถ่เนี่ยนะ
ก็เอาตัวเนี่ยไปดูดไปไปดูดเลือดนะไปเอาเอาเลือดออกมาจากตัวเนี่ย
สามถุง อ่า เพื่อจะเอาเลื่อยไปขายนะ แล้วก็เอ่อ
จากการประสานงานความร่วมมือผ่านแดนนะครับเราก็ช่วยเด็กเอ่อ
คนไทยเนี่ยดังกล่าวกลับมาประเทศไทยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นะครับก็บนเนื้อตัวก็มีร่องรอยการ การเจาะเอาเลือดออกไปนะ
ซึ่งเด็กเนี่ยก็ให้การว่าสุดท้ายของสุดท้ายเนี่ย
เมื่อเอาเลือดออกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเอาไปเอาอวัยวะ
ตัดอวัยวะไปขายต่อ นะครับนะซึ่งซึ่งซึ่งในเรื่องนี้เป็นความโหด
ร้ายมากนะครับนะฮะเอ่อวันนี้ผมต้องกลับเรียนว่าเอ่อ
พอเราช่วยคนไทยกลับมาเนี่ย เอ่อทาง การทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ย
โดยท่านผู้ช่วยพบตรก็ประสานผมมาอย่างเร่งด่วนนะครับนะว่า
วันนี้ทางกัมพูชาเนี่ยโดนหลายประเทศโจมตี
ในเรื่องที่หลายประเทศเนี่ยก็ออกข่าวเตือนคนของประเทศเขา
ว่าจะเดินทางไปกัมพูชาเพราะว่ามีกรณีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
ก็เลยทำให้ทางการกัมพูชาเนี่ย
ก็เลยทำให้ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยต้องเร่งรีบนะครับ
ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างต่างนะเพราะไม่งั้นประเทศ
ของเขาก็จะเสียหายซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย
ท่านพลตำรวจเอกวันวีระนะครับผู้ช่วยผบตรกัมพูชา
ก็ได้โทรศัพท์คุยกับผมนะครับว่าท่านจะเดินทางเอ่อ
ข้ามมาเพื่อจะขอสัมภาษณ์เนี่ยเด็กเด็กไทย
ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงนะครับเด็กไทยที่เราช่วยออกมาแล้วเนี่ย
ที่ฝั่งไทยนะครับนะเพื่อจะเอาข้อมูลร่วมกัน
ที่มีคนจีนเป็นหัวหน้าอยู่ให้หมดนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเอ่อ
ผมก็ได้กลับเรียนท่านอายการไปแล้วว่า ขณะนี้เนี่ย
ท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยก็ได้โทรศัพท์คุยกับ ท่านนายกฮุนเซนแล้ว
นะครับนะแล้วก็ท่านผบตรของเราก็จะเดินทางไป ไป พบ อธิบดีกรมตำรวจ
ของกัมพูชานะครับนะเพื่อจะเอาเป้าหมายต่างเนี่ย
แล้วก็เรามีมาตรการนะครับอาจารย์ที่จะซึ่งท่านผบตรได้วางแนวไว้ว่า
ดันคนไทยเหล่านี้กลับประเทศไทยให้หมด
ผมต้องกลับเรียนว่าเมื่อไม่มีคนไทย
เพราะว่าไม่มีคนไทยที่ใช้ภาษาไทย

แต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าอาชกรรมอย่างนี้เนี่ยไม่มีทางหมดไปจากโลกนี้นะครับ
แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้หลอกคนไทยในประเทศไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็จะอยู่บริเวณแนวชายแดนประเทศไทย อยู่ตลอดนะครับ
ถ้าหลอกคนไทยไม่ได้ก็ไปหลอกคนประเทศอื่นต่อแต่สิ่งที่ผมเองท่านผบตรเองพยายามทำอยู่ก็คือ
อะไรก็ตามเนี่ยแต่ต้องไม่ให้หลอกคนไทยในประเทศไทยนะครับ

เรื่องเดือดร้อนอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับไม่ใช่เรื่องลักวิ่งชิงปล้นนะก็คือเรื่องคอลเซ็นเตอร์
ครับผมขัดจังหวะนิดหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเริ่มมันเริ่มให้คนพม่า
ฟังเสียงดูรู้เลยว่ามันเริ่มฝึกให้คนพม่า มามามาหลอกคนไทยแล้ว
ฟังเสียงก็รู้ว่าไม่ใช่คนไทยแต่ว่าพูดภาษาไทยได้อันนี้มันลามไปถึงนั่นแล้วนะ

ครับเพราะว่าอาจารย์ครับเพราะว่าวันนี้เมื่อคนไทยถูกกดดันหนัก
ทางคนจีนหรือคนไต้หวันนะครับที่เป็นหัวหน้ากระบวนการ
เริ่มรู้แล้วว่าจะต้องเปลี่ยนวิธีการนะ
พวกอาชญากรมันจะเปลี่ยนวิธีการตลอดเมื่อไม่มีคนไทยก็ต้องเตรียมคน พม่า
คนชาติอื่นไปเตรียมหลอก ทีนี้ คนพม่าก็อาจจะไปหลอกคนพม่าเอง
ต้องเรียกว่าอาชญากรรมประเภทนี้นะฮะ
เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาจากจากไต้หวันนะครับนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าเรื่องนี้นะครับ

ในในอาทิตย์นี้เนี่ยท่านผู้ช่วยผบตรวันวีระก็น่าก็จะเดินทางข้ามเข้ามาเอ่อมาเจอ เจอเจอผมที่นี่นะครับก็จะเอ่อครับ
เอาข้อมูลจากเด็กนี้แล้วเราก็จะเดินทาง ข้ามไปกัมพูชานะครับเช่นเดียวกัน ครับเรื่องเรื่องที่
เรื่องที่คนไทยไปรับจ้างเปิดบัญชี

เปิดบัญชีในประเทศไทยลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องเอ่อ
วิธีการนี้มีมานานนะครับท่านอาจารย์คือไปจ้างคนไทยเนี่ย
ให้เปิดบัญชีแล้วให้สามพันห้าพันนะครับอันนี้เขาเรียกบัญชีม้า
บัญชีนี้เป็นต้นทางเพื่อจะ กระบวนการ คนจีนเนี่ย
ใช้บัญชีของคนไทยในการโอนเงิน ก่อนที่จะโอนออกไปนอกประเทศ
นะครับหลอกแล้วโอนเข้าบัญชีของคนไทย หลอกแล้วโอนเข้าบัญชีนี้ ครับ ครับ
แต่วันนี้กลับเรียนนะครับว่าวันนี้ในการดำเนินคดีนะครับเอ่อ
ในเรื่องของความผิดในเรื่องของคอร์เซนเตอร์เนี่ย
เป็นความผิดพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเพราะฉะนั้น
คนไทยไปนึกว่ารับหน้าที่เปิดบัญชีม้ารับเงินแค่สามพันห้าพัน
ต้องกลับเรียนว่าวันนี้รับโทษเท่ากับ คนรับโทษเท่ากับตัวกลางนะครับ ครับ
สิบปีถ้าต่างกรรมต่างวาระก็ ถ้าห้ากรรมก็ต้องนับไป ครับ
จุดโทษกรรมละสิบปี นะฮะ ครับ เท่าที่เท่าที่ท่านผู้ช่วยประเมินดู
หลังจากนี้เนี่ยเราเอาจริงเอาจังมากขึ้นทางฝั่งกัมพูชาให้ความร่วมมือกับเรา
ท่านคิดว่าอีกนานแค่ไหนเรื่องนี้จบ
ผมคือผมไม่ได้ประมาทนะครับ
เมื่อเราข้ามไปเดินทางไป ฝั่งกัมพูชาครับ
ในการที่จะผลักดันคนไทยมาทั้งหมดก็ได้ใช้เวลา
จากนี้ไปน่าจะไม่เกินสองเดือนนะครับ
เมื่อคนไทยไม่มีในกัมพูชาเนี่ยกระบวนการต่างมันจะหายไปเอง
เพราะว่าไม่มีคนไทยที่จะใช้หลอกคนไทยเหมือนกันแล้ว
เพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ฝั่งนู้นเราต้องแยกให้ออก
ว่าเป็นคนไทยที่ถูกบังคับไปหรือ ถูกหลอกไป

กับคนไทยที่สมัครใจไปทำงาน
เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อมูลส่วนนี้ผมก็เตรียมเอาไว้นะครับ
อย่างกรณีคนไทยที่ข้ามมาจากฝั่งกัมพูชาที่ผมช่วยมาที่เราเชื่อมา

เราก็ไม่ได้ตีทั้งหมดว่าเป็นเหยื่อนะครับ
บางส่วนเนี่ยมีพฤติการในการเข้าไป
เข้าไปไม่ต่ำกว่าสองครั้งครับครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ครับผมครับ ครับครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับส่วนความคืบหน้าที่จะทำงานร่วมกันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ถูกหลอกเนี่ย
ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดี สมาคมธนาคารไทยก็ดี
จะร่วมมือระหว่างตำรวจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อมาให้ความร่วมมือว่า ทำยังไงคนที่ถูกหลอก โอนเงินไปสดสดร้อนร้อน
ไม่ต้องวิ่งไปแจ้งความไปที่โน่นที่นี่ไปหาแบงค์กว่าจะอายัดได้
ใช้เวลาเป็นวันเงินก็หายหมด
ทำยังไงที่จะจัดการกับเรื่องนี้อายัดให้ได้เร็วที่สุด
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามลุ้นครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ